จันทบุรีขโมยผลสละ

หวานอร่อยอร่อยมากคือมี
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขับรถกระบะไปพร้อมกับคนงาน
นั่งอยู่ท้ายกระบะคันนี้เนี่ยขาไปนะคะ
ป้ายแดงด้วยเห็นไหมคะหลังกระบะช่างว่างเปล่า
แต่ขากลับเท่านั้นแหละค่ะเดี๋ยวขาไปก่อน
นี่ขาไปเห็นคนงานสองคนนั่งท้ายกระบะ
อันนี้เป็นภาพของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมช่วงเย็น
กล้องวงจรปิดจับภาพได้พอขากลับออกมาคุณ
ช่วงตีสามของวันที่ยี่สิบห้านั่นไงนั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไร
เห็นไหมเต็มหลังคันรถเลยสละครึ่งตัน โอ้โห
ครึ่งตันไปตัดมาเพราะอะไรรู้ไหมเขาถึงไปขโมยสละ
จริงเนี่ยรถคันนี้คนที่ขับรถเนี่ย
เขาเป็นคนที่ไปรับซื้อผลไม้มาขายคือไปรับซื้อมาจากชาวสวน
แล้วก็มาขายปลีกกันนะฮะ เขาไปติดต่อเจ้าของสวนเจ้าหนึ่ง
บอกว่าอยากจะซื้อผลสละเนี่ยมาขายแต่ปรากฏว่าคุณตอนที่ไปติดต่อเนี่ย
สู้ราคาไม่ไหวบอกราคามันสูงไปเอามาขายกำลีกำไรก็อาจจะไม่เยอะ
ตัดสินใจออกมา ไม่ซื้อนะคะแต่ตอนกลับเข้าไปใหม่เนี่ย
ขโมยมาเลยเออไปขโมยมาเลยแล้วได้มาแบบนี้ค่ะ
แต่เจ้าของสวนไม่รู้นะตอนที่คุณผู้หญิงท่านนี้ไปขโมยมา
เจ้าของสวนมารู้อีกทีตอนเช้าแล้วเจ้าของสวนชื่อว่าคุณไพรจิตคำสัตว์ มีทำตำหนิ
เข้าไปดูสละในสวนเขาบอกว่าเอ๊ะสละมันเริ่มแก่ใกล้ตัดได้แล้ว
ปรากฏว่าพอไปดูนี่ลมแทบจับเลยนะสละพันหวานสุมาลี
ทั้งสวนที่ปลูกไว้สักประมาณหนึ่งร้อยกอน้ำหนักสักประมาณครึ่งตันห้าร้อยกิโลกรัม
คิดเป็นเงินแล้วก็สักประมาณสามหมื่นบาทหายเกลี้ยงค่ะ
เหลือแต่ก่อคุณภัยจิตบอกว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ตอนกลางวันเนี่ยนะรถกระบะคันเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสีขาว
เข้ามาขอซื้อสละแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ย
ป้าบอกว่าราคามันแพงสู้ไม่ไหวหมายถึงว่าคนที่จะมาซื้อเนี่ยนะ
ก็เลยกลับออกไปกลับออกไปแล้วกลับมาใหม่ค่ะ

แต่ตำรวจยังไม่ทันได้ทำงานให้เสียเหงื่อเลยอืม
เธอบอกว่าเธอรีบโทรบอกตำรวจเลย
เพราะเธอไปเจอรถกระบะต้องสงสัย
จอดอยู่ที่ร้านขายคอกเหล็กติดท้ายรถกระบะ
ริมถนนจันทบุรีสะแก้วแล้วกำลังจะหลบหนี
ใจเด็ดมากค่ะรีบเข้าไปจอดรถขวาง
สุดท้ายตำรวจตามมาทันนะคะ
แล้วหัวขโมยรายนี้ไม่ใช่ใครค่ะ
ชื่อว่าหนูนิดธรรมวัฒน์อายุสี่สิบสามปี

ตอนแรกนะคะปากแข็งปฏิเสธ
บอกไม่รู้เลยไอ้เจ้าสละเนี่ย
มาอยู่ที่ท้ายรถกระบะตัวเองได้ยังไง

นั่นสิจนกระทั่งตำรวจตามไปจับลูกจ้างชาวกัมพูชา
ที่นั่งอยู่ท้ายกระบะสองคนเมื่อสักครู่ค่ะ
จับมาได้เป็นผู้ร่วมขบวนการนะคะ
กำลังจะหนีเข้าป่าสุดท้ายชาวกัมพูชาจะซื่อสัตว์กว่า
รับสารภาพเลยนะคะบอกว่า

แล้วเป็นคนที่ไปกับรถกระบะป้ายแดงนั่นแหละ
เอาล่ะด้วยความที่คือลูกจ้างยอมรับแล้ว
นายจ้างจะไม่ยอมรับก็กระไรอยู่สุดท้ายค่ะ
คนขับรถกระบะหนูนิดต้องยอมรับ
แต่ไปคือโดยปริยายนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาคือร่วมกันลักทรัพย์
หนูนิดคนใส่เสื้อขาวแล้วก็มีเสื้อคุมสีดำเนี่ยนะ
แต่เจ้าของสวนคือผู้หญิงเสื้อสีฟ้า
แหมมีเงินออกรถป้ายแดงจะไปขโมย

คือถ้าเกิดว่าแพงแล้วขายไม่ได้กำไร
ก็กลับไปไปหาผลไม้อย่างอื่นมาขายซะ

กลายเป็นว่าโดนข้อหาไปเลยโดนคดีไปนะคะ